พูดถึงซุปตาที่ขึ้นธรรมเนียบเทียบชั้นกับแม่อ้ำพัชราภา
ณจุดนี้ขอยกให้น้องเอสุภาชัยไปเลยค่ะ
โอ้โหแม่เจ้าประคุณรุนช่อง
ช่วงนี้น่าดูอ่อนเยาว์และดูผู้เยาว์ผู้เยาว์นะคะ
หุ่นเนี้ยแม่สูงยาวเขาดีดีแบบดีดีเลยค่ะพี่เอค่ะ
เออเด็กนักเรียนเอคะเสื้อตึงดึงทรง
แถมสูงขนาดนี้ร้อยเก้าสิบเซนไปเลยสิคะเซ
แม่ว่าก็ว่านะหน้าเด็กจริงไม่จกตา
ว่าไหมล่ะคะคุณผู้ชม